ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยคุณผู้ชมค่ะ
ส้มหยุดแต่แม่สิตางไม่เคยหยุดเลยค่ะ
มีข่าวไม่เว้นแต่ละวันแล้วก็พักหลังมาเนี่ย
บอกเลยว่ามีข่าวด้านลบของแม่มาด้วยค่ะ
เมื่อบ่ายวานนี้นะคะโอ้โหโซเชียลสนั่นมาก
เขาอ้างว่าเป็นคนสนิทนะออกมาไลฟ์เลยแล้วก็โพสต์แฉแหลกเลยค่ะ
บอกว่าแม่สิตางเนี่ยผิดสัญญาเรื่องของการทำงานยังไม่พอ

แล้วก็มีพฤติกรรมแทงข้างหลังไม่สำนึกบุญคุณ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนลำบากเนี่ยเคยให้มาพักที่บ้าน
และให้ยืมเงินด้วยแต่กลับเอาไปพูดลับหลังว่าเจ้าของเฟซบุ๊กเป็นคนชั้นต่ำ
เดือดขนาดนี้ไปฟังคลิปกันดีกว่าค่ะ
ไม่มีเงินไม่มีทองเราก็หาให้
หาตังค์ให้ยืมห้าหมื่นบอกว่าสามวันคืนจนกลายเป็นสี่สิบเจ็ดวัน
ก็บอกว่าผมเป็นคนชั้นต่ำชั้นสถุนมาทวง
ต่อหน้าคนนึงพูดแบบนึงรับหลังคนหนึ่งพูดแบบหนึ่ง
สังคมนี้คุณจึงอยู่ไหนไม่ได้ไงครับไอ้ส้มหยุด
มึงรู้ตัวมึงไหมคะ ฮะไอ้กระเทยโรคจิต
ผมให้อภัยคุณฉีกสัญญาผมผมไม่ว่า
คุณฉีกสัญญาผมผมไม่ว่านะครับแต่คุณมากล่าวหาว่าผมคดโกง
โอ้โหค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ
เราไม่ย้ำเตือนแล้วนะว่าเขาพูดว่าอะไรซ้ำร้ายไปกว่านั้นบอกอีกด้วยค่ะ
ว่าแม่สิตางเนี่ยแม้ก่อนหน้านี้ก็เคยติดคุกมาเหมือนกัน
ในคดีโหดด้วยค่ะคดีฆ่าชิงทรัพย์และซ่อนเร้นอำพรางศพโอ้โห
ถ้าโดนขนาดนี้แล้วยังอยู่ได้ยังไงนะฮะ
ส่วนแฟนเก่าของแม่สีตางเองก็เคยมีคดีเหมือนกันค่ะ
เป็นคดีฆ่าพ่อตัวเองอีกอันนี้เป็นคำที่เขากล่าวอ้างมานะ
คนแบบนี้ไม่ควรมีรูปอยู่บนผนังโบสถ์ผนังวัดหรอก
เพราะว่ามันผิดเพี้ยนไปหมดสังคมบัตรซบอย่าเอาศาสนามาล้อเล่น
โอ้โหแรงมากเรื่องนี้ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐติดต่อไปหา เฟซบุ๊ก ดังกล่าว
แต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบกลับใดนะโทรศัพท์ไปก็ไม่รับสายด้วย
ส่วนทางด้านแม่สีตางเองค่ะเมื่อวานนี้ติดถ่ายซีรีส์อยู่แถวจังหวัดฉะเชิงเซา
แล้วก็ได้เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวว่าที่โดนว่าโดนมาแบบนี้ไม่เป็นความจริงเลย
ถูกใส่ร้ายค่ะและเดี๋ยวจะมีการดำเนินการฟ้องกลับนักร้องคนนี้ด้วยนะคะ
โดยในวันนี้เนี่ยแม่สิตางเขาจะไปออกงานอีเวนต์ในช่วงเย็นบ่ายนี้นะคะ

คุณผู้ชมสามารถติดตามคำสัมภาษณ์ได้ในบันเทิงไทยรัฐเย็นนี้นะคะโอ้โห
ถือว่าคำที่เขาอ้างมาเรื่องราวที่เขาบอกมานี่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะ
ก็ต้องรอฟังก่อนแล้วกันว่าแม่สีตางจะว่ายังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ้างค่ะ